ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปภาพคลิปหนึ่งนะคะแชร์กันอยู่ตอนนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
หน้าผับแห่งหนึ่งที่อำเภอเมืองกำแพงเพชรนะคะในภาพเนี่ยจะเห็นว่ามีผู้ชายคนนึง
เขาถูกผู้ชายอีกสองคนรุมทำร้ายร่างกายที่หน้าผับ
คนที่มารุมทำร้ายเนี่ยเป็นกาดของผับครับแล้วสังเกตดูดีดีในภาพนะคะ
จะมีจังหวะที่คนที่มาทำร้ายที่เป็นกาดเนี่ยนะใส่สนับมือ อืม
แล้วก็ท้ายคลิปจะมีลักษณะเหมือนกับการใช้ ไม้กระบองตีไปด้วย
ครับเนี่ยเนี่ยมีสนับมือเห็นไหม เมื่อกี้ล้วงสนับมือเนี่ย
ใส่สนับมือกันอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โหนี่ ใส่สนับมือนี่เจ็บเลยนะ มากอะ
คนเจ็บเขาบอกว่างงมากไม่ได้รู้จักอะไรกับกาดสองคนนี้มาก่อน
แต่คนเจ็บเขาให้ข้อมูลกับนักข่าวของเรานะคะ
เราส่งคุณกิติศักดิ์วีรชัยเจริญสุขติอะค่ะ
ติลงพื้นที่ไปครับติก็ไปคุยกับคนเจ็บนะคะ
คนเจ็บตามคลิปนี้เขาชื่อว่านายอาทิตย์แสงอินหรือมี่ค่ะ
อายุสามสิบเจ็ด เขาเล่าให้ฟังว่าช่วงเที่ยงคืน
กันยายนที่ผ่านมาเขากำลังจะเข้าไปเที่ยวผับตามภาพเลย
แล้วเขาไปเจอเพื่อนรุ่นน้องที่เป็นผู้หญิงบอกว่าให้ช่วยพาเข้าไปในผับหน่อย
แต่คนนึงมีบัตรประชาชนอีกคนนึงไม่ได้เอาบัตรประชาชนมา
คนเจ็บคนนี้ในมี่คนนี้ก็เลยไปถามกาดของผับ
ถามว่าน้องไม่ได้เอาบัตรประชาชนมาต้องทำยังไงอืม
เขาก็เรียกเงิน เขาก็เลยถามกาดไปว่าเท่าไหร่ ครับ
เพราะได้ยินมาว่าปกติจะเก็บร้อยหนึ่งอ่า
พอถามปุ๊บว่าเท่าไหร่กาดทั้งสองคนก็มาทำร้ายเขาเลยอะ
ทั้งสองคนที่อยู่ในคลิปเนี่ยค่ะมี่ให้ข้อมูลมาว่า
ชื่อว่านายธนงศักดิ์คุณชื่นหรือบอย อืม
กับนายสุรศักดิ์คุณชื่นหรือขวัญสองคนนี้ที่อยู่ในคลิปภาพเนี้ย
ที่เป็นคนทำร้ายเขาแล้วสองคนนี้อยู่หน้าผับวันนั้น
เป็นพี่น้องกันด้วยคู่นี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาสู้ไม่ไหวนะ
มี่บอกมี่สู้ไม่ไหวจริงเพราะว่าโดนรุมแบบโอ้โหไม่ยั้งเลย
สนับมือทั้งกระบองมาตีตีจนหนำใจแล้วก็ปล่อยเขาออกมา
พอออกมาจากผับได้ก็ไปโรงพยาบาลกำแพงเพชรนะคะ
คิ้วแตก หัวแตก แขนเจ็บคอเจ็บอะค่ะก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้
เป็นหลักฐานที่สพเมืองกำแพงเพชร ในมี่หรือนายอาทิตย์คนนี้บอกว่า
ไม่รู้สาเหตุจริงไม่เคยรู้จักไม่เคยมีปัญหากับกาดมาก่อน
แล้วก็แค่ถามว่าเก็บเงินเท่าไหร่อืมไอ้ที่คนไม่มีบัตรประชาชนจะเข้าไปผับเนี่ย
เก็บเงินเท่าไหร่พูดแค่เนี้ยไม่ได้อวดเบ่งไม่ได้อะไรเลยนะ

ให้ให้พาเข้าอย่างเงี้ยผมก็ขอกาดก็ขอน้องเข้าสองคน
มีบัตรคนนึงไม่มีบัตรคนนึงอย่างนี้
ก็เขาไม่ได้เอาบัตรมาก็คือผมก็ถามว่าทำยังไงจะเข้าได้
เขาบอกว่าเอาตังค์มา ผมก็ถามว่าเท่าไหร่ ครับ
แค่นั้นครับตามคลิปเลยผมก็ยังไม่รู้สาเหตุอะไร

ผมไม่ได้ด่าเขาหรือว่าขึ้นมึงขึ้นกูไม่มีนะ
แค่นั้นจริงเขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้มาทำอย่างนี้เนอะ
เอาเงินเอาเงินเด็กถ้าเกิดเด็กอายุไม่ถึงหรือว่า
หรือว่าแบบไม่ได้เอาบัตรมาอะไรอย่างเงี้ยก็เสียเงินให้เขาร้อยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก่อนที่จะไปฟังทางกาดเขาชี้แจงนะคะกาดทั้งคู่ที่อยู่ในคลิปเนี่ย
เราก็เลยไปถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการที่คนไม่มีบัตรประชาชน
คนที่อายุไม่ถึงแล้วขอเข้าผับแห่งนี้แล้วยังไงอะทางผับ
ให้จ่ายเงินเหรอแล้วก็เข้าได้ทั้งที่อายุไม่ถึงเหรอ
ติไปคุยกับน้องคนนึงอะค่ะชื่อน้องนัทเป็นผู้หญิงนะอายุสิบเจ็ด
เขาบอกว่าอ๋อเขาก็เคยไปเที่ยวผับนี้จริงจริงแหละแล้วผับเนี้ยพออายุไม่ถึงเนี่ยนะ
ก็เป็นที่รู้กันว่าก็ต้องจ่ายเงินให้กับกาดทั้งคู่ที่อยู่ในคลิป
ในบอยกับในขวัญจ่ายเงินปุ๊บกาดก็ให้เข้าไป
ไปซื้อคูปองที่เคาน์เตอร์กับพนักงานที่อยู่ด้านในอีกทีนึง
ก็เข้าไปได้แค่จ่ายเงินกับกาดพอจบอายุไม่ถึงก็เข้าได้
เวลาหนูไปเที่ยวนี่หนูจะต้องทำยังไงบ้างครับผม ก็ต้องยัดเงินให้เขา ยัดเงินให้ใคร
ครับ หนูไปในเมื่อหนูอายุไม่ถึงแล้วเขารู้ไหมเขารู้ไหมครับ ให้กัด รู้ค่ะ หนูไปถึงสมมติหนูเดินไป อะหนูทำไงครับ ค่ะ ปุ๊บหนูก็ต้องให้เงินเขา ให้เงินเขายัดใต้บัตรประชาชน หนึ่งร้อยบาท ต่อคนเขารู้กันค่ะเหมือนเขามองหน้าปุ๊บเขารู้เลย ได้มีการพูด คุยกันก่อนไหม ครับผม

คือถ้าตามกฎหมายเนี่ยต้องอายุยี่สิบปีขึ้นไป
ใช่ ถึงไปเที่ยวสถานบันเทิงได้นะฮะ
ต้องตรวจบัตรประชาชนด้วยนะครับ
บางที่เข้มเนี่ยไม่มีบัตรประชาชนนี่ไม่ให้เข้านะ
ใช่อายุเกินยี่สิบแต่ไม่มีบัตรเขาก็ไม่ให้เข้านะ
น้องคนนี้อายุสิบเจ็ดใช่น้องมีบัตรแต่ในบัตรมันสิบเจ็ด
น้องบอกก็เอาเงินยัดไว้ใต้บัตร

คือทีมข่าวก็ไปคุยกับสถานบันเทิงที่นี่ด้วยนะ

เด็กอายุไม่ถึงเนี่ยเออมันมีเยอะนะแต่ว่าที่นี่จะมีหรือเปล่าเนี่ย
ในขวัญนะฮะ ก็ทั้งคู่เปิดเผยว่าแบบนี้ครับในบอยคือเสื้อแดงนะครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนในขวัญเนี่ยเสื้อเทานะทั้งคู่เป็นพี่น้องกันเป็นกาดที่ทำร้าย
นายอาทิตย์ตามคลิปในกล้องวงจรปิด โดยทั้งคู่บอกว่าคืนวันเกิดเหตุ
นายอาทิตย์ พยายามที่จะเอาคนที่อายุไม่ถึงยี่สิบเข้าไปในผับ
เขาขอดูบัตรประชาชนแต่บอกว่าไม่มีให้ดู นายอาทิตย์บอกว่า จะเอายังไง
เขาก็บอกว่าต้องทำตามกฎ แต่นายอาทิตย์ก็ยังพยายามจะเอาคนเนี่ยเข้าไปในผับนะฮะ
บอยตอนนั้นบอกว่าก็เลยก่อเหตุชกนายอาทิตย์ แล้วก็เลยเกิดการชุลมุนเกิดขึ้นตามที่ปรากฏในคลิป
ยืนยันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นไม่มีปัญหาส่วนตัวอะไรทั้งสิ้นไม่เคยมีเรื่องบาดหมางอะไรกันมาก่อนนะ
พกสนับมือเพราะเอาไว้ข่มขู่นักเที่ยวให้เกรงใจก็ไม่เคยคิดว่าจะเอามาทำเรื่องแบบนี้
ยังไงก็ต้องขอโทษสังคมด้วยส่วนประเด็นที่กล่าวหาว่า กาดของผับแห่งนี้เรียกรับเงินคนที่อายุไม่ถึงยี่สิบ
เขายืนยันว่าไม่เป็นความจริงฮะ เขาก็จะเอาเด็กที่อายุไม่ถึงเข้าผมคิดว่าอายุไม่ถึงแน่นอนเพราะเขาไม่แสดงบัตรให้ผมดู สามคนผู้หญิง
เขาก็จะเอาเข้าผมขอตรวจบัตรผู้หญิงผู้หญิงก็บอกอ้ำอึ้งอ้ำอึ้งไม่มีบัตรไม่ยื่นบัตรมาให้
แล้วนี่ทางไอ้มี่เนี่ย เขาก็จะดึงเด็กเข้าบอกให้เข้ามาเฮ้ยเข้ามาเถอะอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็เอาบัตรมาดูก่อนถ้ามีบัตรอายุถึงเข้าไปเลยนี่ไม่ว่าเลย
แล้วนี้ เขาก็ไม่มีบัตรให้ดู แล้วนี่เขาก็ไม่พอใจแล้วตอนที่เขาหันหลังให้กล้องเริ่มมาถามผม
มีอาการนะพี่อย่างว่าเขาจะต้องยิ่งใหญ่มาทุกทีมันต้องให้คนยอมอะไรอย่างนี้พี่

ผมทำงานมาผมก็รู้ดิมี

ในบอยกับในขวัญสองพี่น้องคู่นี้บอกว่า

เที่ยวที่ผับนี้บ่อยคุ้นหน้าเป็นอย่างดี
เหนือจากพยายามที่จะเอาคนไม่มีบัตรประชาชน

จริงเที่ยวผับเขาก็ต้องเปิดโซดาเขา
เหมือนกับจะเอาโซดาของตัวเองเข้าไปกินด้วย
แล้วก็จะลากผู้หญิงที่อายุไม่ถึงเข้าไปด้วย

อายุไม่เกินยี่สิบแล้วจะยัดเงินเข้า
แสดงว่าน้องที่บอกเราอาจจะ

แต่เบื้องต้นคนเจ็บเนี่ยค่ะในมี่ก็ไปแจ้งความเอาไว้
ตำรวจสพเมืองกำแพงเพชรก็บอกว่า
เดี๋ยวจะมีการเรียกคู่กรณีมาคุยอีกทีนึง
ก็ยังไม่ได้มีการแจ้งความผิดอะไรเพิ่มเติม
ก็เบื้องต้นเหมือนกับลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อน
ผมก็มีปัญหาตลอดเรื่องตรวจบัตรประชาชนเข้าผับ

เขาไม่ยอมตรวจฮะพี่ไม่ต้องตรวจพี่เข้าเราก็จะขอให้ตรวจเขาไม่ยอมตรวจ
งานอย่างนี้ไม่ต้องตรวจแล้วค่ะมาเที่ยวไหวก็ดีแล้วค่ะ